ผมมาเจอคู่กรณีนะครับ
ข้อหาเมาแล้วขับชนแล้วหนีเยาวชน
ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ที่ผ่านมานะครับ
เบื้องต้นคู่กรณีได้ทำการขอไกล่เกลี่ยโดยจะชดใช้ค่าเสียหายให้เด็กบางคน
โดยส่วนมากจะชดใช้ให้หนึ่งหมื่นบางคนเจ็ดพัน
ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่ทางเราจะยอมนะครับ
เพราะว่าเด็กบางคนยังเจ็บสาหัสอยู่ในโรงพยาบาล
โดยที่ตอนนี้ทางคู่กรณีได้ปฏิเสธข้อหาเมาแล้วขับด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็เลยอยากจะเรียกร้องขอความเป็นธรรม

คดีนี้เกิดขึ้นข่าวยังออกมาไม่ค่อยเยอะนะคะ
แต่ว่าคนที่ออกมาเรียกร้องเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
คือเป็นญาติกับเด็กหนึ่งในหลายคนที่เจ็บในวันนั้นจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยสิบสองพฤษภาคมใกล้ๆเที่ยงคืนแล้วค่ะคุณผู้ชม
คือระหว่างทางที่กลุ่มเด็กจะกลับบ้าน
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาก็ไปดูคอนเสิร์ตของเขามาเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีรถคันหนึ่งพุ่งเข้ามาแล้วก็กวาดเลย
แต่ว่ารถคันที่พุ่งเข้ามารถกระบะนะคะไม่หยุดก็คือหลบหนีอะค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากสภาพรถที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
เนื่องจากสภาพรถเนี่ยคือยางไปไม่ได้แล้ว
ก็เลยจอดแล้วก็ไปหลบอยู่จนกระทั่งตำรวจเขามาเอาตัวไปได้
แล้วก็ตรวจปริมาณแอลกอฮอลซึ่งก็เกินกว่ากฎหมายกำหนด
ที่น้าชายออกมาเรียกร้องเนี่ยเพราะรู้สึกว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ข่าวมันกระเซ็นกระสายเต็มไปหมดค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็เอ๊ะทำไมถึงไม่แจ้งข้อกล่าวหาสักที
มันค่อนข้างชัดเจนมีคนเจ็บจำนวนมาก
ในจำนวนคนเจ็บเนี่ยนะคะถ้านับเจ็บเล็กเจ็บน้อยหรือเจ็บมากถึงกับสาหัสเนี่ย
มีอยู่ประมาณสักเจ็ดคนอายุอยู่ประมาณสิบสี่ สิบห้านะคะน้องๆที่เจ็บเนี่ย
แล้วก็คนที่เข้าโรงพยาบาลรักษาจริงประมาณสักสี่คน
แล้วก็มี๓คนที่อาจจะบอกได้ว่าถือว่าเจ็บหนัก
ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของสมองบวมนะคะขาหักสองท่อนตับฉีก
หรือแม้กระทั่ง มีการต้องเย็บต้องเย็บที่กระโหลกศีรษะเพราะว่าศีรษะ กระโหลกเปิดเนี่ยนะคะ
ประมาณสักเจ็ดสิบเข็มทีนี้พอคดีไม่คืบหน้าพ่อกับน้าค่ะก็ต้องออกมาบอกว่า
ตกลงลูกหลานพวกผมเอาอย่างไรคิดอะไรไม่ออกไปหาทนายความค่ะ
ทนายความที่ร้องเรียนไปคือทนายสงการวันนี้ก็เลยมาทั้งหมดเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นทนายสงการอัจฉริยทรัพย์นะคะในฐานะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรม
คุณพ่อของน้องที่มีอาการสมองบวมนะคะ

ใช่ไหมคือจริงไม่ได้รู้เรื่องอะไรแต่เขามาร้อง
ครับคือไม่รู้เลยเขามาร้องว่าทำไมคดีตั้งแต่ สิบสอง พฤษภา
แล้วก็ขณะนั้นเรากำลังเตรียมที่ไปประชุมที่สภา

ปกติแล้วการเมาแล้วขับตำรวจตรวจพบแอลกอฮอล์ปุ๊บเนี่ย

คือมันไม่น่ายากและยิ่งปรากฏหลักฐานว่าชนแล้วหนีด้วย
ประกอบกับมีผู้บาดเจ็บสาหัสมันดูด้วยตาเปล่าก็รู้ว่าบาดเจ็บสาหัสไม่บาดเจ็บสาหัส

ตั้งแต่สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด เรื่องเงียบ
ไปขอข้อมูลจากตำรวจว่าคู่กรณีมีประกันไหม

ตอบมาบอกว่าจะรู้ไปทำไม

สังกัดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ

คุณพ่อหรือคุณน้าจะเล่าละเอียดได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ลำดับเหตุการณ์เลยค่ะเพราะข่าวออกมาไม่เยอะนะ
ครับ อ่า อันนี้ผมขอเล่าแล้วกันเนาะเพราะผมเป็นคนที่ลงพื้นที่ลงไปเลย
ก็คือว่าตรงนี้พอมันเกิดเหตุวันที่ สิบสอง
วันที่สิบสามผมถึงจะรู้เรื่องเพราะทางนั้นยังไม่โทรมาบอกนะคืนนั้นนะครับ
พอวันที่ สิบสาม ผมรู้เรื่องปุ๊บผมก็โทรไปหาเขาเลยว่า
แล้วคู่กรณีมีประกันไหมมีพรบไหม
เขาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันบอกไม่รู้ไม่ได้ต้องไปถาม
ไปหาร้อยเวรเลยไปถามมาเลยว่ามีไม่มี
อันนี้คือคุณน้าคุยกับคุณพ่อเหรอ?
คุยกับญาติอีกคนที่อยู่ที่ชายภูมินะครับ
บอกว่าไปขอมาเลยเราเป็นผู้เสียหายเราต้องเราต้องได้มาเราจะไปเบิกอะไร

ถ้าสักพักหนึ่งโทรกลับมาบอกผมว่าตำรวจบอกว่า
จะรู้ไปทำไมยังไงเขาก็ไม่จ่ายเพราะว่าเมาแล้วขับ

เนี่ยเมาแล้วขับประกันไม่จ่าย
คำว่าไม่จ่ายเนี่ยคือประกันเนี่ยก็คือต้องจ่ายบุคคลที่สาม
เพราะบุคคลที่สามเนี่ยเป็นคนได้รับผลกระทบ
แต่กรณีนี้ประกันก็จะไปฟ้องไล่เบี้ย

คือถูกแล้วคือเอาอย่างนี้ที่เขาบอกมาว่าเขาไม่จ่ายอยู่แล้วอันนี้ถูกแล้วคือบริษัทประกัน
ไม่จ่าย อ่า คือประกันประกันต้องจ่ายเราเพราะ เราเนี่ยเป็นผู้เสียหายระบบที่สาม ประกันจ่ายแต่เขาจะไปไล่เบี้ยจากคนทำประกันกับเขาอีก ทีอะ ไม่แต่แต่เรื่องของเรื่องนะคือรู้สึกว่าซุ่มเสี่ยงถูก ถูกฮะมันมีแนวฎีกาอยู่แล้วครับ
คือคุณน้ากำลังคล่องใจซุ่มเสียงของตำรวจใช่ไหมเรื่องของเรื่องเนี่ยที่เล่าเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าคือปกติแล้ว
เวลาเราไปถามอะไรจากตำรวจเวลามีคดีอะไรแบบนี้
เราเข้าไปถามปุ๊บเขาต้องบอกเรา

แล้วพอผมก็เริ่มเห็นความผิดปกติ
ผมก็ลงไปเลยกลับลงมาที่ชายภูมิเลย

ผมลงมาที่ชัยภูมินะครับผมก็พยายามลงมาหาพื้นที่หมดเลย
มันมีกล้องวงจรปิดไหมมีอะไรยังไงคือดูทุกอย่าง

ใช่ครับตั้งแต่ตั้งแต่จุดเกิดเหตุจนไปถึงจุดที่จับกุมได้

เขามีแบบว่ารู้จักกับคนใหญ่คนโตอะไรแบบนี้ด้วย

คนที่เป็นทางญาติญาติเรากับทางผู้เสียหาย
เขาบอกกับเรามาว่าคนนี้เขารู้จักกับคนใหญ่คนโตนะ
ให้คนนั้นโทรมาบอกคนนี้โทรมาบอกอะไรแบบนี้ครับ

ผมก็ยิ่งไม่สบายใจผมก็เลยลงมาเลย
พอผมลงไปถึงพื้นที่นะครับผมก็ไปดู
ผ่านจากจุดเกิดเหตุประมาณสักหนึ่งกิโล

ซึ่งตรงนั้นมีกล้องวงจรปิดส่องมาชัดเลย

แล้วผมก็เลยไปต่อไปถึงจุดเกิดเหตุ
แต่ไม่จำชื่อสาขาไม่ค่อย อ่านะครับ ไม่เป็นไร
ตรงนั้นก็ผมคิดว่ามันน่าจะจับได้ในความคิดผมเนาะ
ผมก็โทรกลับไปหาร้อยเวร
ได้ทำการคุยกับร้อยเวรทางโทรศัพท์ก่อน
ร้อยเวรบอกไม่มีในที่เกิดเหตุไม่เห็นหรอก

แต่ว่าสี่แยกมันเห็นก็น่าจะเห็นช่วงหลบหนี
ซึ่งตรงนี้มันก็น่าจะเอามาทำได้ชัดกว่านี้

คือตอนที่คุณน้าลงมาเนี่ยวันเกิดเหตุคือสิบสอง

แล้วตำรวจทำอะไรไปบ้างอะถามย้อนกลับไป
ตำรวจเขาบอกว่าเขาทำอะไรไปแล้วบ้างในสำนวนคะ

เขาบอกว่ายังไม่ได้ทำอะไรยังเลย
แปลกไหมฮะ เอาแล้วฮะ
เดี๋ยวก่อนฮะที่บอกว่าเพื่อประชาชนจะได้
คดีเนี่ยไม่ซับซ้อนเลยนะ
คือมีคนทำมีคนเจ็บถูกไหมคะ

คือจริงแล้วมันไม่ได้ซ้ำซ้อนเลยที่บอกว่าประกันไม่จ่าย

แต่คันที่ได้รับความเสียหายจากคนเมาแล้วขับประกันต้องจ่าย

คือ ต้องได้ต้องได้เพราะฉะนั้นจ่าย คือจะต้องได้อะ แต่ตำรวจบอกว่าจะรู้ไปทำไมอะครับ
ข้อแรกนะคะคือลงมารู้สึกว่าเรื่องยังไม่เดินไปไหนเลย
ช่วงสองวันที่ผ่านมาสองคือขอข้อมูลตำรวจก็เหมือนกับ

งั้นขอย้อนกลับไปคืนเกิดเหตุก่อนคุณพ่อ

คือวันเกิดเหตุใช่ไหมครับคือตอนนั้นผมก็ไม่ได้อยู่ที่จังหวัดชายภูมินะครับ
เอาเท่าที่รายละเอียดที่คุณพ่อทราบเลยตั้งแต่ตอนแรกเลย
ครับผมก็คือผมได้รับโทรศัพท์จากทางแม่แม่ยาย
บอกว่าลูกโดนรถชนนะตอนนี้บาดเจ็บสาหัสนอนอยู่โรงพยาบาล อืม
เพราะเพราะฉะนั้นปุ๊บผมก็เลยอะโทรไปหาเขาเลย
ซึ่งโทรหาน้าเขาบอกเนี่ยจะเอายังไงกันดีเนี่ยจะทำยังไง
ก็เลยบอกว่าเออไงก็เดี๋ยวไงก็ให้ช่วยให้น้าเนี่ยเขาช่วยประสาน
แล้วคุณพ่อรู้เรื่องราวไหมคะว่ารักษณะการเกิดเหตุมันมาแบบไหน

ก็พอรู้คร่าวจากเด็กที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ก็คือเขาบอกว่ารถของเด็กทั้งหมดเนี่ยจอดรอเพื่อน
ซึ่งลืมของไว้กับรถอีกหนึ่งคัน ซึ่งกำลังตามมา อืม ค่ะ

ก็คือเขาจอดอยู่ข้างฟุตบาทเลย
อยู่ข้างริมถนนเลยตรงหลังเส้นขาวทั้งหมดค่ะ

เด็กบางคนเขาก็ยืนอยู่ยืนอยู่นอกรถ

นะครับเขาหันมาเห็นปุ๊บว่ารถเนี่ย
เริ่มเฉียงเริ่มฉลับเข้ามา
รถกระบะเนี่ยมาทางตรงใช่ไหม
มาทางตรงครับ ซึ่งเป็นถนนสี่เลน

เป็นถนนสี่เลนครับ แล้ว
เด็กพอจะบอกได้ไหมคุณพ่อว่าเขาอยู่ริมไหน

คือเขาบอกว่ารถกระบะคันนี้
ขับชิดมาทางซ้าย
ซึ่งเด็กทางเด็กเนี่ยจอดอยู่ฝั่งซ้ายมือหมด อ่า
คือพอเขาเห็นเด็กเนี่ยเขาก็ชะลอก่อน อื
พอชะลอเสร็จปุ๊บเขาก็เหยียบเข้ามาเลย

เข้ากลางถนน
ถนนเส้นนั้นในเวลานั้นรถไม่น่าจะมีแล้วป่ะคะ
ก็น่าจะไม่มีครับเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงห้าทุ่มกว่าแล้ว อ่า

คืออันนี้จากปากคำของเด็ก

เขาบอกว่าวิ่งอยู่เลนซ้ายอยู่แล้ว

ชะลอแล้วทำไมถึงเร่งขึ้นมา

ก็คือเขาคือทีแรกก็คือเขามาคาเรลอยู่ใช่ไหมครับ อืม
พอสักพักหนึ่งก็ชะลอคือช้าลง

ไปชนมันเสร็จปุ๊บก็ไปชะลอดูก่อน
ชะลอดูเสร็จปุ๊บก็ขับไปเลย

และรถบางคันที่ยังไม่เสียหาย

ขับตามกันทันด้วยเหรอมอเตอร์ไซค์กับกระบะ

ห่างกันประมาณสองกิโล

น้องเขาตามไปกันจนถึง ตามถึงเลยครับ
จอดเสร็จแล้วเจ้าตัวรีบเปิดประตูลงมา

คือเขายังไม่ยอมลงมาครับ อืม

เด็กไปเคาะกระจกเขาก็ไม่ยอมลง
แล้วน้องเขาสังเกตไหมว่าเหมือนกับมีสติไหม
หรือเหมือนกับตั้งหลักอยู่เอายังไงคือสังเกตไหม?

เป็นไรทีนี้เขาเปิดประตูลงมาเองถูกไหม
ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจกับทางกู้ภัยไม่มา
ก็คือยังไม่เปิดอยู่ตรงนั้น
สรุปคือคือรถที่จอดเนี่ยห่างจากจุดเกิดเหตุ

ไม่ครับผ่านจากสี่แยกไปจากจุดเกิดเหตุ

ใช่ครับลงมาตอนใครมา

ยังไม่ได้ทราบข้อมูลตรงนี้เท่าไหร่นะครับ

คือผมไม่มั่นใจว่าเขาตรวจนะตรงจุดนั้นหรือเปล่า

คือน้องคือเด็กหลายคนมาก

จะมีเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายที่ตามไปในจุดเกิดเหตุ

จนกระทั่งว่ามีตำรวจอะไรมาถึงได้ลง

พอหลังจากนั้นเนาะก็คือใช้คำว่า
แล้วกัน ยังไม่อยากเอ่ยชื่อเขานะครับเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เอ่ยคำพูด ค่ะ
ออกมาบางคำว่าตำรวจรถยศเล็กไม่อยากคุยด้วย แล้วก็หยิบโทรศัพท์เหมือนโทรหาใครสักคนหนึ่งแล้วก็

ตำรวจก็พาผู้หญิงออกจากที่เกิดเหตุ เดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจพาผู้
ออกจากที่เกิดเหตุคือเขาพาไปโรงพักหรือยังไง

ส่งโทรศัพท์อยู่ดีคุยโทรไปหาใครไม่รู้เนาะ
ส่งโทรศัพท์ให้ตำรวจคุยแล้วตำรวจก็บอกคุณมากับผม

เอาอย่างนี้คือเรียนเข้าใจนะคะว่าทุกคนเป็นแบบห่วงใยลูกหลาน
แต่อย่างนี้ลองตั้งข้อสังเกตคือ เขาอาจจะคุยอะไรก็ได้อะ
ก็คือพาไปโรงพักอย่างนี้คิดอย่างนี้ได้ไหม?
จริงแล้วเนี่ยเอาหลักทั่วไปก่อนหลักการสอบสวน
หนึ่งหนึ่งตำรวจก็ต้องอย่างน้อยเนี่ยต้องมีการสอบรายละเอียดเบื้องต้น
นะครับว่า ต้องในที่เกิดเหตุไหมคะ?
คือหนึ่งอย่างน้อยเรามีการถ่ายผงถ่ายภาพ
คือจุดที่เจอรถเนี่ยเป็นจุดที่หนีมาถูกไหมครับ

มันต้องย้อนกลับไปที่เกิดเหตุก่อน
แต่คราวนี้ที่ผิดปกติทำไมต้องคุยกับตำรวจที่มาที่เกิดเหตุล่ะ
ทำไมไม่จริงแล้วไปก็ได้
เอาญาติทางผู้บาดเจ็บไปด้วยก็จะไปที่โรงพักได้
แล้วเอาเจ้าหน้าที่ไปที่ไปพร้อมกันก็ได้
ก็คือหลักปฏิบัติมันต้องปฏิบัติเหมือนกันทุกเคสทุกท้องที่
ทีนี้ถ้ากลับมาค่ะคุณน้าคืออันนี้คือเราสังเกตว่ามันผิดปกติหรือไม่
ใช่ไหมคะว่าเอาโทรศัพท์ของผู้หญิงซึ่งโทรหาใครไม่รู้มาคุย
แล้วก็พาจากจุดเกิดเหตุพาเขาออกไปแล้วไงต่อ
อันนี้คือที่เด็กเล่าให้ผมฟังนะก็คือเบื้องต้นแค่นี้ก่อน
แล้วก็พอหลังจากนั้นเขาบอกเขาก็ดำเนินการทั้งวันเลยไปติดต่อ
ยังไงเขาก็ยังไม่ให้คุยกับคู่กรณีไม่รู้เรื่องอะไรกันเลยสักอย่างถาม
ผมถามอะไรไปเขาก็ตอบไม่ได้คือผมก็ติดต่อทางโทรศัพท์อย่างเดียวเนาะ
ให้คนนั้นไปถามเรื่องนี้ซิคนนี้ไปถามเรื่องนี้ซิ
บอกตำรวจจะไม่บอกตำรวจบอกให้รอก่อนตำรวจบอกให้รอก่อน
คือทุกคนตอบได้คำนี้เหมือนกันหมดเลย
คือเขาอยากรู้ไหมกระทั่งมีพรบไหมรถคู่กรณีมีประกันไหม
แล้วก็แม้กระทั่งผู้ขับขี่ชื่ออะไรทุกคนก็ไม่ทราบ
เพราะว่าอย่างน้อยเวลาที่จะเรียกประกันมาดำเนินการใช้สิทธิ์เรื่องของการรักษาพยาบาลก็ไม่ทราบค่ะ
ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าคนขับเนี่ยมีใบขับขี่หรือไม่อย่างไร
แล้วก็รถมีการตรวจสภาพประกอบสำนวนแล้วหรือไม่
ทีนี้ถ้าเอาคืนนั้นก่อนเนี่ยนะคะสรุปว่ายืนยันว่ามีการตรวจแอลกอฮอล์แล้วถูกไหมคุณพ่อคุณน้า
จากสิ่งที่ผมคุยกับตำรวจเพราะว่าผมฟังจากเด็กผมก็ไม่ได้ปักใจเชื่อเลยนะ อ่าอ่า
ผมก็เลยมีการโทรหาคุยกับร้อยเวรร้อยเวรบอกว่าเบื้องต้นตรวจ

แล้วคุณมีเสียงไหมล่ะ มีไหมมีไหมไปเปิดมีใช่ไหม
รู้สึกว่าในไฟล์คลิปที่เอาเอาไปออกเขาก็จะ คือมันเป็นอีกท่อนหนึ่งเนาะอืม
แต่เขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะตั้ง

เปิดดูรู้สึกว่าจะมีสาระสำคัญเรื่องของการเมาแล้วขับด้วย อืม
แต่ทีนี้ในส่วนของเมาแล้วขับเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ

แต่เราแค่สังเกตได้ว่ามัน สี่สิบแปด ชั่วโมง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงมัน

ปกติแจ้งข้อเก่าหาเมาแล้วขับมันต้องนานเหรอคะ

คราวนี้เขาจะอ้างเหตุผลใดเดี๋ยวเราไปฟังกัน

ไปผู้บังคับบัญชาระดับสูงที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ได้ทราบแล้วคาดว่าวันพฤหัส
ผู้เสียหายทั้งหมดจะไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาที่บอกว่าได้คุยกับตำรวจ

แต่ก็ยังให้ทำให้สงสัยได้ว่า
ก็ข้อมูลมันขนาดนี้แล้วทำไมมันถึงไม่มีการแจ้งข้อเก่าหา
ทำไมไม่มีความคืบหน้าทำไมไม่มีความชัดเจน
และที่สำคัญก็คือผ่าตัดกระโหลก
สมองบวมขาหักสองท่อน

ช่วงหน้ากลับมาแล้วจะคุยกับทางตำรวจ
ภูทรเมืองชัยภูมิด้วยนะคะ
คืบหน้าไปถึงไหนแล้วสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมกลับมานะคะเอาพยานหลักฐานทีละอย่าง
คือว่าการเล่าเรื่องของเด็กที่อยู่ในวันเกิดเหตุ

นี่ขอฟัง สดจากโทรศัพท์เลยนะ สดเลยนะครับ
ลองเล่าเหตุการณ์ให้พี่ฟังหน่อยว่าวันนั้นเห็นเหตุการณ์อะไรยังไงบ้าง

มาจากไปดูคอนเสิร์ตกลับมาจอดรถทางขึ้นบ้านนะคะ
แล้วกำลังคุยกันแล้วรอของจากรุ่นพี่ผู้หญิงที่เขาไป
ไปไปรับแฟนเขาเขากลับลงมา
แล้ววันนี้แฟนเขาไม่จอดรถเอาของให้เลย
พี่หนูเลยตามรถกลับลงไปเอาของค่ะ
พอกลับขึ้นมาได้ไม่ถึงห้านาที
มีรถกระบะมาเข้ามาเลนของเขาแล้วค่ะเขาก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเขาก็พุ่งชน
เลี้ยวซ้ายเข้ามาหรือว่าเบี่ยงซ้ายเข้ามายังไง
เบี่ยงเข้ามาค่ะเบี่ยงซ้ายเข้ามาค่ะ

อันนี้คือส่วนที่น้องผู้หญิงเห็นเห็นแบบนี้เนาะ
แล้วหลังจากชนแล้วเป็นยังไงต่อ ก็เพื่อนก็กระเด็นชนแล้วก็หนีไปเลยค่ะ
อ๋อ อ่าแล้วส่วนน้องผู้ชายเห็นเหตุ
การยังไงบ้างลูก ก็ เห็น ตอนนั้น
ผมขึ้นไป เยี่ยวที่ ที่ซอยครับ
แล้วเพื่อนอีกคนก็บอกว่ารถ
รถครับ ระวังรถผมก็เลยหันมาก็เลยเห็นรถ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
แล้วก็พอชนแล้วก็ชะลอแล้วก็เหยียบหนีไปเลย
คือเขามีการชะลอก่อนแล้วก็เหยียบหนี แล้วเขาเหยียบหนีไปไหนยังไง
ท่านนี้ใช่ไหมคะเสียงเสียงที่ถามคือเสียงคุณน้า
ใช่ครับนี่ทำทุกอย่างเลยนะเนี่ยใช่ไหมคือลงไปตามเองใช่ไหม
ทำหน้าที่แทนเลย รวบรวมพยานหลักฐาน พยาน พูดง่ายๆว่าผู้ปกครองทุกคนอะ
ทิ้งความหวังไว้ที่ผมที่ผมทั้งหมดเลยครับ เดี๋ยวเอาเท่าเท่านี้ก่อน
เดี๋ยวกลับมาคุยกับคุณพ่อและคุณน้าทนายต่อนะคะแต่ขอฟังจากตำรวจบ้าง
ว่าคืบไปถึงไหนบ้างนะคะเราจะคุยกับรองผู้กำกับสอบสวนสถานีตำรวจ

ไปถึงไหนแล้วคะที่สพค่ะ

ก็ดำเนินคดีไปก็
ในส่วนพยานนี้ก็สอบเกือบหมดทุกคนแล้วนะครับ

ในส่วนเป็นพยานนะฮะ

ที่สำคัญก็อีกสี่ท่านที่ยังไม่ได้สอบ

คงจะ ดำเนินการสอบสวนปากคำ

ในการที่จะสรุปสำนวนได้

ชันสูตรบาดแผลจากแพทย์นะครับ
ก็มาในส่วนนี้ก็
คงไม่มีปัญหาอะไรคดีไม่ได้มี
ความซับซ้อนเลยนะครับก็สามารถ
ก็ถ้าได้หลักฐานตรงนี้ครบถ้วน
ก็คงจะนำเรื่องส่งฟ้อง
เสนออายการยื่นฟ้องได้เลยนะครับ
ค่ะรองค่ะดิฉันถามดิฉันถามแทรกท่านนิดนึงค่ะ
คือจากการสอบทุกปากแล้วที่เหลืออีกสี่ปาก
ปากที่รอเนี่ยคือเด็กที่อยู่ในโรงพยาบาลใช่ไหมคะ?

ในเก้าปากค่ะท่าน

ค่ะท่านท่านรองคะเก้าปากเนี่ยสอบสอบตัวคนขับรถกระบะแล้วใช่ไหมคะ
คนขับรถกระบะดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วครับ

ที่สิบครับ อันนั้นเป็นฝ่ายผู้ต้องหานะฮะไม่ได้นับรวมด้วย อ๋ออ๋อค่ะ
ทีนี้เอางี้อย่างนี้ดิฉันไม่เข้าใจขั้นตอนท่านในรายละเอียด
แต่ฉันถามเป็นเป้าอย่างนี้ดีกว่าค่ะว่าตอนนี้มีการตั้งข้อกล่าวหาแล้วหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วครับ ค่ะมีการตั้งข้อเก่าหาอะไรบ้างคะ
ครับครับก็มีขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตราย
แก่กายสาหัสนะฮะแล้วก็ ขับรถ ในขณะเมาสุรา
แล้วก็เฉียวชนชนแล้วหนีนะครับถ้าหากว่าสอบสวนเพิ่ม
ถ้ามีข้อหาอื่นเพิ่มเติมนะครับก็จะแจ้งเพิ่มต่อไปนะครับ
แต่ว่าสอบสวนว่าได้กระทำผิดในความผิดฐานอื่นอีก
ที่ว่าเมาแล้วค่ะท่านที่เมาแล้วขับเนี่ย
คือตรวจแอลกอฮอลไว้ตั้งแต่วันคืนวันเกิดเหตุแล้วใช่ไหมคะ?

เจ้าตัวยอมรับหรือยังไงบ้างไหมคะหรือปฏิเสธข้อเก่าหายังไงบ้างคะ
ในส่วนนี้ก็ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธนะฮะ
ค่ะ ปฏิเสธอะไรบ้างคะท่าน
ครับครับเดี๋ยวก็ดูนิดหนึ่งนะฮะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพอดีผม ไม่ได้ไม่ได้ไปสอบปากคำผู้ต้องหา พนักงานเรื่อง ได้ค่ะ
สอบสวนเจ้าของสำนวนเขาสอบไว้ ค่ะ
ท่านรองเอาอย่างนี้ก็ได้ค่ะคือข้อหาเมาแล้วขับเนี่ยเขาปฏิเสธไหมคะ

เอางี้ถามใหม่เขายอมรับข้อหาอะไรบ้างคะ
ครับ ในส่วนนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
ก็ให้การปฏิเสธทุกข้อหา
ค่ะค่ะปฏิเสธทุกข้อหานะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาโดนอยู่ทั้งขาท่าน
ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะว่าพยานหลักฐานก็เพียงพอ

ค่ะทั้งหมดที่เขาโดนคือสามข้อหาป่ะคะ
ครับก็น่าจะมากกว่านี้อีกก็คือทั้งบาดเจ็บธรรมดาด้วย
ถึงจะตั้งข้อเก่าหาอีกข้อหาหนึ่งได้หรือเปล่าคะ
แล้วมองมองมองตาเปล่านี้ก็สามารถตั้งได้ตั้งได้ไว้ก่อนได้เลย
เพียงแต่นำพยานหลักฐานคำให้การของแพทย์
แล้วที่รอพิสูจน์หลักฐานคือรอพิสูจน์หลักฐานอะไรคะท่าน
ผลตรวจการเฉียวชนของรถนี่แหละครับว่า
รถคันนี้ยืนยันเพราะว่าจะได้หลักฐานพวกนี้จะได้เสนอในชั้นศาลต่อไป
ทั้งของพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ของแพทย์นะครับ
ท่านท่านค่ะแจ้งข้อกล่าวหากันตั้งแต่วันไหนคะ
ตอนดำเนินคดีนี้เรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาในวันที่สิบเก้านะฮะ
เดี๋ยวผมดูก่อนวันที่สิบเก้าครับ
แจ้งข้อหานะคะแจ้งข้อหานะ

ท่านแจ้งข้อหาวันที่สิบเก้าเหตุเกิดเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบสองนะคะ
มันช้ากว่าคดีเมาแล้วชนเมาแล้วขับปกติหรือเปล่าคะ

ก็ไม่ช้านะฮะก็ดำเนินการไปตามขั้นตอนนะฮะ
ค่ะ ท่านคดีนี้
คดีหลักก็ต้องเอามารวมกัน
ค่ะท่านขออภัยนะคะพูดทักกันไปกันมาจังหวะยังไม่คุ้นกันนะคะ
ท่านค่ะคือตอนนี้เนี่ยเขาปฏิเสธทุกข้อหา
ซึ่งเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะปฏิเสธได้ถูกไหมคะ

ว่าศาลจะลงโทษตามที่กล่าวหา

มีมีปัญหาอะไรหนักอกไหมคะ?
มีความ ในส่วนนี้ก็ไม่มีครับไม่มีปัญหาอะไรเลย
เพียงแต่รอรอเวลาแค่นี้ก็คือได้
รับผลการตรวจพิสูจน์ของกลาง
ผลการตรวจพิสูจน์บาดแผลของแพทย์

ท่านคนที่ทำคนที่ทำคดีตั้งแต่แรก
จนกระทั่งถึงตอนนี้ที่มีการสรุปข้อหาแล้ว

ร้อยเวรท่านเดิมเจ้าของคดีท่านเดิมใช่ไหมคะ

ใช่ครับ โดยที่ผมได้เข้าไปดูแลอยู่โดยใกล้ชิดอยู่เลยครับ

คืนวันนั้นผู้หญิงคนที่ขับรถกระบะเนี่ยนะคะ

แล้วเอาโทรศัพท์ให้ตำรวจที่ไปในจุดเกิดเหตุ

แล้วก็เขาเขารู้สึกว่ามันจะทำให้เขา

ผู้หญิงคนนี้รู้จักตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายนายไหม

มีปัญหาอะไรป่ะคะรองคะ
ไม่มีเลยครับคือในส่วนนี้นะครับ
เท่าที่ทราบนะผู้หญิงคนนี้ก็
ไม่ได้อยู่เป็นคนอยู่ที่ชายภูมิ

ในนี้ก็ไม่เห็นมีใครทราบนะครับ
ว่าเป็นคนรู้จักครับที่อยู่ในสถานี
แล้วก็ทั้งจังหวัดก็ไม่เห็นมีใคร
สอบถามเกี่ยวกับเรื่องในผู้หญิงคนนี้นะครับ

ชดเชยค่าเสียหายอะไรเนี่ยมันต้องรอคดีจบไหมคะ
หรือว่ามันบังคับมันบังคับคดีอะไรยังไงได้ไหม?
เรื่องค่าเสียหายที่ต้องชดเชยชดใช้กับเด็กเนี่ยค่ะ

ในส่วนการตกลงจะเป็นส่วนทางแพ่งต่างหาก
คือจะไม่เกี่ยวกันแต่เพียงแต่ว่า
ในส่วนนี้ถ้าหากทางฝ่ายผู้เสียหายนะครับ
ผู้เสียหายทุกท่านเนี่ยทั้งทุกรายนะครับ

ว่าในส่วนของเราเสียหายเท่าไรเท่าไรนะครับ
เราจะรวบรวมเป็นในส่วนคดีอาญานี้

เพื่อเพื่อที่จะให้ทางอายการนี้จะยื่นฟ้องในส่วนนี้ไปด้วยนะครับ
เอ่อเขามีใบขับขี่ถูกต้อง
ส่วนที่ยังตกลงกันไม่ได้นี้นะครับ

คือผู้หญิงท่านที่ขับรถเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
มีใบขับขี่ถูกต้องยังไม่หมดอายุถูกไหมคะ

ถูกต้องนะคะมีใบขับขี่ยังไม่หมดอายุนะคะ
คุณอุมารินหิรันทรนะครับ
เดี๋ยวผมจะต้องเช็คอีกทีหนึ่งนะฮะ

ถ้าใบขับขี่หมดอายุก็จะได้ดำเนินเรื่องใบขับขี่ขาดต่อไป
แล้วรถเขาเนี่ยแล้วรถเขาเนี่ยก็คือถูกต้องต่อพรบ.
ไม่ได้ขาดอะไรทุกอย่างถูกต้องถูกไหมคะ
พรบนี่มีนะฮะยังยังไม่ขาด

ตัวรองเองไม่ได้หนักใจอะไรกับคดีนี้ อ่าอ่าอ่าค่ะ ได้ค่ะท่านยังไงขอบคุณ ครับไม่หนักใจครับผม
ให้ความรู้แก่บรรดาพ่อแม่ผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ย

แล้วก็ผู้ขับขี่มีการจดแจ้งว่าจะลุกไปทำไม
โดยหลักกฎหมายตามพรบจราจรทางบกเนี่ย
ผู้ขับขี่ถ้าขับชนนะครับ
กฎหมายบรรยัติชัดเจนหนึ่งต้องหยุดให้ความช่วยเหลือ
จดแจ้งชื่อสกุลและหมายเลขทะเบียน
รายละเอียดต้องให้กับผู้เสียหาย

เดี๋ยวจะให้ให้ท่านเช็คเบสมือถือเลยว่า
ในกลุ่มที่เป็นผู้ต้องหาติดต่อใครบ้าง
และตำรวจคนใดเกี่ยวข้องกระบวนการนี้บ้าง

สงสารเขาฮะเด็กผ่าตัดสมอง

เขาไม่รู้จะพึ่งที่ไหน เขาเลยมาร้องที่เราหวังจะให้สื่อมวลชนช่วย และให้ผู้ อืม อืม
ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย จัดการในเรื่องนี้ครับ คือวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะคือ คืนวันที่สิบสองใช่ไหมคะ คุณมาคุณน้าเนี่ยลงมาแล้วถามตำรวจ

แล้วเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านรองบอก

แต่ทีนี้คุณน้าเนี่ยได้พยายามคุยกับ

ซึ่งในระหว่างที่เจรจาสนทนากัน
ไม่ใช่เจรจาสนทนากันเนี่ยนะคะคุณผู้ชม

วันที่คุยที่คุยกับตำรวจเลย
ครั้งแรกที่เจอตัวกันเลยคือวันที่สิบสี่จำได้

ซึ่งตัวผมไปถึงก่อนเวลานัด

เจ้าของคดีเลยแล้วก็ไปถามเขา

ไม่รู้เรื่องเลยมาจากต่างอำเภอ

แล้วตัวตัวน้องผู้หญิงคนขับนี่เขามาบ้างไหมคะ ไม่มาครับมา
ไหม มีติดต่อรู้สึกจะเป็นวันนั้นโทรมาทีนึงบอกว่าตอนนี้อยู่สารคามนะ อะไรประมาณเนี้ย
คือโทรมาทีเดียวแล้วไม่ได้โทรหาทุกคนนะโทรหาคนเดียว โทรหา โทรหาใคร
ตุ้มครับตุ้มก็คือเป็นน้าที่ดูแลน้องพงศ์เนี่ยคือเป็นเด็กที่ผมอุปการะคือลูกบุญธรรมผมเนี่ย
มีขอโทษเดี๋ยวจะไม่ครับว่าจะไม่ครับคำขอโทษครั้งแรก

เที่ยงกว่าคำขอโทษคำแรกคือเขามายืนอยู่ตรงหน้า
แล้วก็หนูขอโทษจริงหนูขอโทษจริง
ผมเลยบอกว่าถ้ารู้สึกผิดจริงทำไมไม่ขอโทษตั้งแต่วันที่ทำ
ทำไมถึงต้องชนแล้วหนีผมก็ถามอย่างนี้กับเขาตรงเลย

เขาบอกว่าหนูตกใจหนูไม่เคยชนหนูทำอะไรไม่ถูก
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
คือคำตอบบางอย่างของเจ้าของคดีทำให้คุณน้าคาใจ

คุณน้าก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังคาใจผมอยู่
แล้วถ้ามันไม่เป็นข่าวจะช่วยแบบนี้ไหม

คือคุณผู้ชมคะเป็นน้าก็จริงแต่ก็คือเลี้ยงดูน้องพงศ์ลูกคุณพ่อเนี่ย
อย่างกับลูกตัวเองถูกไหม อ่า ใช่ครับ
เดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ ตอนที่ได้มี
จับกุมครั้งแรกเนาะได้มีการตั้งข้อหาก่อนหรือเปล่า ก็เรียกก็รอก็รอตั้งอย่างที่ผมว่าเรื่องสาหัสเลย จริงๆแล้วว่าหลังจากที่จับทันทีและมีการเป่าแอลกอฮอล์เบื้องต้นอะ

กับเมาแล้วขับแล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุ
คือสองข้อนี้ต้องตั้งก่อนแล้วข้ออื่นค่อยว่ากันทีหลัง
วันเสาร์หนึ่งตั้งหมดเลย เขาข้องใจตรงสองข้อนี้ว่า ทำไมถึงไม่ตั้งนะตั้งแต่ครั้งแรก
เพราะเขาบอกว่าจริงแล้วสองคดีนี้มันต้องตั้งตั้งแต่ที่จับได้
แล้วก็ในวันทำการถัดไปต้องส่งสาร
คือคดีพวกนี้มันมันเป็นความผิดกรรมเดียวนะ
แล้วมันต้องมีอ่าสมมติว่าเราถ้าเราส่งฟ้องไปจะเขาข้อหาเมาสุราไหมล่ะ
มันจะเป็นการฟ้องซ้ำเกี่ยวกับการคดีสาหัส

ไม่ไม่ เข้าใจผิดกัน ก็คืออันนี้ผมถามเลยคือสรุปแล้วตอนนี้

อ่าเท่ากับว่าที่ปล่อยตัวไปนี่คือไม่ได้ประกันตัว
คือพูดง่ายว่ายังไม่ได้ตั้งข้อหา

ตอนนี้ทางตำรวจได้ไปขอในส่วน

ผมขอสำเนาตัวนั้นด้วยนะครับ

โอ้ยเรียกให้ผมหน่อยผมก็จะได้เหมือนกันเนี่ย

เพราะว่าตัวนี้สำคัญที่สุด
เพราะว่าผมพูดตรงนะพูดกับทางลุงด้วยเนาะ
คือถ้าลูกคุณลุงไม่มีการข่มขู่มาว่า
รู้จักกับตำรวจยศใหญ่ในพื้นที่อะไรอย่างนี้

คือลูกลุงพูดณที่เกิดเหตุเลยว่า
รู้จักกับตำรวจยศใหญ่ที่นี่
ซึ่งเราก็เราก็ไม่รู้ว่าเขาอ้างถึงใคร
แล้วเขาจะอ้างเฉยหรือรู้จักจริง
แต่ว่าเราก็ต้องป้องกันตัวเราเองที่สุดด้วย

เปล่าครับ ก็คือผมติดต่อกับทางทีมงานของทางอาจารย์สงกรานต์

ว่าผมไม่ไว้ใจในการทำคดี

ขออนุญาต ท่านทราบท่านทราบ ท่านทราบท่าน

กับเมาแล้วอะไรนะเมาแล้วเกิดอุบัติเหตุเหรอ

แล้วก็หนึ่งชนแล้วหนี

มันชนชนแล้วก็ปรากฏว่า

ตามพรบจราจรทางบกแก้ไขใหม่

ฉบับที่เจ็ดเนี่ยโทษจำคุกตั้งแต่
ถึงหก ปี และปรับตั้งแต่

แล้วก็ขอให้ศาลมีคำสั่งเพิกถอน

คู่กรณีมีพรบหรือไม่ประกันหรือไม่

คู่กรณีคืออะไร เพื่อเขาจะได้
ใช้สิทธิ์ทางศาลได้นอกจากนี้แล้ว
ยังบอกเขาว่าบางทีพี่น้องประชาชน

ต้องเจรจาทางแพ่งจริงแล้วเนี่ย

เขาสามารถไปติดต่อประชาสัมพันธ์ศาลได้เลยนะครับ

ไปกับคดีอาญาได้เลยไม่ต้องไปฟ้องใหม่เลยครับ

ก็คือก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเองว่า

ใครที่เว้นช่วงนะครับ
ตั้งแต่ สิบสอง แจ้งข้อหา สิบเก้า

สำนักงานตำรวจแห่งชาติลองพิจารณาดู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

ถามใหม่ ถ้าไม่ได้หรือช้า เดี๋ยวมากันใหม่ เอานะอ่า อ่า เพราะวันพฤหัส ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นัดท่านรองผบตรไว้แล้วครับ
เดี๋ยวตามต่อนะคะวันนี้ขอบคุณคุณพ่อคุณน้าแล้วก็ทนายสงการ
ขอบคุณมากครับ ครับขอบพระคุณทุกท่านค่ะครับ
คุณผู้ชมตามข่าวอื่นกันต่อนะคะโดยเฉพาะประเด็นการเมืองที่คงจะร้อนแรงในช่วงวันนี้
และโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้กับคุณภาคภูมิและคุณเขมสอนในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ สวัสดีค่ะ